คุณผู้ชมครับใกล้ตรุษจีนแล้วแต่ว่าที่นครสวรรค์เขาเริ่มกันแล้วนะ
กับงานตรุษจีนปากน้ำโพหนึ่งร้อยสองปีที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เริ่มต้นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เราไปดูความยิ่งใหญ่ตรงนี้กัน
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับมีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน
พี่น้องประชาชนชาวปากน้ำโพนับพันคนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้าร่วมงานตรุษจีนปากน้ำโพหนึ่งร้อยสองปี
ภายใต้ชื่อว่าสายน้ำแห่งศรัทธาเบิกฟ้าต้นรัชกาล
ภายใต้ความหมายที่ว่าจังหวัดนครสวรรค์ถือว่าเป็นต้นของแม่น้ำทั้งสี่สาย
ที่มารวมตัวรวมกันนะฮะจนเป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนทั้งประเทศนะครับ
สำหรับงานตรุษจีนปากน้ำโพหนึ่งร้อยสองปีนี้
จัดขึ้นบริเวณหาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลปากน้ำโพ
โดยเมื่อวานนี้นะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นายวีระโรธพัฒนรัฐแล้วก็นายธนาคมจงจีระ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานนะครับ
ส่วนบรรยากาศภายในงานจัดให้มีการเปิดตัวของสิงโตมงคล
ครบทั้งห้าสายพันธุ์ เป็นแห่งแรกครั้งแรกในโลกนะครับ
และจะมีการแสดงมังกรทองพร้อมกับแสงสีเสียงตระกาลตา
ลานโคมไฟนับหมื่นดวงอย่างยิ่งใหญ่ตลอดทั้งงานด้วยนะครับ
อกจากนี้มีประชาชนส่วนหนึ่งที่เกิดในปีชง
คือปีมะโรงปีจอปีฉลูแล้วก็ปีมะแม่

เชื่อว่าการทำพิธีแก้ชงในเทศกาลตรุษจีนปีนี้
จะช่วยบรรเทาให้ชีวิตพ้นโศกพ้นเศร้าพ้นเคราะห์
ทำให้ทุกด้านในชีวิตมีความสุขสดใส
แล้วก็ราบรื่นตลอดปีตลอดไปด้วย

ค่ะโคมไฟระยะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ

ไปดูที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างครับ

เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ

นี่แหละครับเป็นเทศกาลกินหอยนังรมครั้งที่สิบสาม
ที่สนามข้างเทศบาลตะบนกาญจนดิต
เพื่อส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงหอยนางรมและหอยชนิดอื่น
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคุณ

หอมเจียวใช่ไหม ค่ะจริง

กำลัง หนุ่มว่า

โดยให้เลือกหอยนังรมตัวใหญ่แกะใส่จานตัวนี้ใหญ่มาก

เพื่อให้คณะกรรมการลงคะแนนทั้งในเรื่องรสชาติและความสวยงามนะครับ
โดยจะประกาศผลผู้ชนะเลิศในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้

สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปอ้ำ

หอยนางรมอร่อยแล้วก็เลือกซื้อหอยสด
สารพัดชนิดทั้งหอยนังรมหอยแครงหอยแมลงผู้
จากเกษตรกรที่นำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาว์
และก็ต้องมีน้ำจิ้มเด็ดนะ
แซ่บเผ็ดด้วยนะถึงจะอร่อยนะครับ
เครื่องเคียงต่างด้วยก็สามารถไปงานนี้ได้นะครับ